มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะตอนนี้ตำรวจสุราธานีเขาก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อจะหาเบาะแสนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะคะที่หายตัวไป
ซึ่งตอนนี้ทีมดำน้ำเองก็ระดมกำลังกันในการค้นหาบริเวณรอบเกาะเต่าด้วย
นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียวัย ยี่สิบสาม ปีที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งโดยทิ้งสิ่งของเครื่องใช้ทั้งโทรศัพท์มือถือ
เสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางแล้วก็หนังสือเดินทางไว้ภายในห้องพัก
ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ พันตำรวจโทโชคชัยสุทธิเมฆสารวัตรใหญ่
สถานีตำรวจภูทรย่อยเกาะเต่าอำเภอกเกาะพงันบอกว่า จนถึงขณะนี้เป็นวันที่ สิบแปด ของการหายตัวไปแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงระดมกำลังลงพื้นที่ประสานข้อมูลจากผู้ประกอบการร้านอาหารอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงการติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดตามร้านค้าต่างๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับโรงแรมที่พักของนักท่องเที่ยวสาวคนนี้
เพื่อจะสืบหาเส้นทางการสูญหายออกจากโรงแรมว่ามุ่งหน้าไปทางไหนแล้วก็หายไปกับใครค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ประสานทีมดำน้ำในพื้นที่ให้ช่วยกันออกดำน้ำตามหาบริเวณจุดดำน้ำต่างๆรอบเกาะเต่าด้วย
ด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้สั่งให้พันตำรวจโท
วิทยาพิทักษ์สารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ลงพื้นที่เกาะเต่าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะดูเส้นทางการหายตัวอีกทาง
เพื่อหวังเป็นแนวทางในการสืบสวน
ส่วนกระแสข่าวลือบนเกาะเต่าและเกาะพงัน
มีผู้พบเห็นชาวต่างชาติลักษณะคล้ายผู้สูญหาย
จากการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่คนคนเดียวกันค่ะ